เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับสหราชอาณาจักรเคยทำประชามติว่าต้องการออกจากประชาคมเศรษฐกิจยุโรปหรือไม่
ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจแบบตลาดร่วม แต่ในปีถัดมานายก รัฐมนต รี คนใหม่ จากพรรคแรงงาน ประกาศให้ประชาชนตัดสินใจว่าจะอยู่ในตลาดร่วมต่อไปหรือไม่ Venue for the Prime
ซึ่งสร้างความขัดแย้งภายในพรรคไม่ต่างจากความขัดแย้งในรัฐบาลพรรคอนุรักษ์นิยม ในการลงประชามติวันนี้
ผลประชามติปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ชี้ว่า ประชาชนกว่าร้อยละหกสิบเจ็ด ต้องการให้สหราชอาณาจักรอยู่ในตลาดร่วมต่อไป
ก็ลุ่มๆดอนๆจากข้อเรียกร้องให้สหราชอาณาจักรถอนตัวจากประชาคมซึ่งเกิดขึ้นอยู่เสมอ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นายกรัฐมนตรีมาร์กาเร็ต แทตเชอร์จากพรรคอนุรักษ์นิยม กล่าวโจมตีประชาคมยุโรปโดยยืนยันว่า รัฐบาลของเธอจะต่อต้านความพยายามทุกวิถีทาง ในการเปลี่ยนประชาคมเป็นสหภาพ
เพราะจะทำให้สหราชอาณาจักรต้องยอมสละอำนาจอธิปไตยเพื่อยอมรับองค์กรเหนือรัฐ
ซึ่งเงินสกุลยูโรถูกนำมาใช้ในอีก สิบ ปีถัดมา แต่สหราชอาณาจักรไม่ได้เป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้เงินยูโร
หลังอยู่ภายใต้การบริหารของพรรคอนุรักษ์นิยมนานถึง สิบแปด ปี ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สหราชอาณาจักรได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่จากพรรคแรงงานอย่างโทนี่แบลร์ ซึ่งสนับสนุนการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปอย่างชัดเจน
ทำให้ประกาศจัดทำประชามติในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
ซึ่งท่าทีนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากประธานาธิบดีบารักโอบามา
อนุรักษ์นิยมทั้งหมดที่เห็นไปในทางเดียวกัน
เช่นบอริส จอนสัน นายกเทศมนตรีลอนดอน
ที่สนับสนุนชัดเจนให้ออก
หลังลงจากตำแหน่งในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
จอนสันก็เป็นผู้นำเดินหน้ารณรงค์โหวตออกในการประชามติครั้งนี้
ที่จะสร้างรัฐเหนือรัฐแห่งยุโรปขึ้นมา
ซึ่งก็ทำให้เกิดข้อถกเถียงเป็นวงกว้างต่อคำกล่าวนี้
ขณะที่ในการรณรงค์ประชามติ
ประเด็นความมั่นคงและเศรษฐกิจถือเป็นหัวใจสำคัญ
ของทั้งฝั่งสนับสนุนให้อยู่และแยก I want to show that if you love this
หากต้องการแสดงให้เห็นว่ารักประเทศ
และต้องการให้สหราชอาณาจักรเข้มแข็งและประชาชนปลอดภัย
ขณะที่ฝั่งรณรงค์ออกโต้ว่า
เช่นเดียวกับที่สามารถควบคุมพรมแดนของตัวเองได้มากขึ้น